ไปดูบรรยากาศเรื่องของการทิ้งทวนเทศกาลบุญศาสตร์เดือน

ที่นั่นเขาจัดงานใหญ่มากเลยครับ

โอ้โหแล้วเต้นกันอย่างมันเลย
นี่คือบรรยากาศในการจัดงานนิทัศกาล

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคืนสุดท้าย
มันก็ต้องสุดเวียง โอ้โห โอ้โหนี่งานบุญนะ
นี่งานบุญนะ อย่าเข้าใจอะไรผิดนะเอ้ยนึกว่าคอนเสิร์ต
ตรงนี้เป็นเวทีรำวงเวียนครกครับคุณผู้ชม
และมีประชาชนนับพันมาร่วมเต้นรำ
ส่งท้ายเดือนสิบกันอย่างคึกคักและแน่นอน
นี่หุ่นเปรต มาร่วมเต้นด้วย ขอเต้นก่อนที่จะกลับสู่นรกภูมิอ๋อ

แล้วไหนเปรตมาทั้งทีขอประชันเสียงเปรตกันหน่อย
เอ้าก็เขามีการจัดการแข่งขันร้องเสียงเปรตชิงแชมป์งานบุษาเดือนสิบ
เอาจริงเขาบอกว่าแชมป์นะจะได้เงินรางวัล

มีรางวัลให้ด้วยแล้วรวมทั้งหมด

เออจะเสียงอ้ายอย่างนี้หรือเปล่าไปลองฟังเสียงเปรตกันครับค่ะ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

ผลการประกวดกันหน่อยนะครับ ปรากฏว่าคุณจิราพรณวงรัตน์นะครับ หรือป้าเยาป้าเยาเนี่ย
อายุห้าสิบสองปีเป็นผู้ชนะในงานนี้ป้าเยาทำเสียงได้
โดนจิตโดนใจคณะกรรมการทั้งเรื่องของการเปิดตัว รวม ค่ะ
ไปถึงเสียงเปรตก็ทำได้เหมือนโหยหวนได้อย่างสาใจจริงๆ

ก็เลยคว้ารางวัลชนะเลิศ แชมป์ร้องเสียงเปรตบุญศาสตร์เดือนสิบของ จังหวัดนครศรีธรรมราช ค่ะ ค่ะ อืม
และได้รับเงินรางวัล สองพัน บาท
บอกว่าคุณพี่ไม่แน่ใจว่าทำเสียงเปรตหรือว่าคุณพี่ปวดท้องเหมือนกันนะตอนแรกอะ เนี่ย
คุณดูคุณดูเห็นไหมท่าโอ้โหบิดโอ้โห
โอ้โหเรียกได้ว่ามัน เป็นการบิดเสียงสุดท้ายออกมาจริงๆ ปวดเอวเหมือนกันนะ

ก็นี่เป็นการประกวดแข่งขันกันในถือว่าเป็นการส่งท้ายงานบุญศาสตร์เดือนสิบนะ
ของนครศรีธรรมราชเขาบรรยากาศสนุกสนานนะคะ